กับผมนายบุญถินมุทุมรี สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัด
บริหารพรรคเพื่อไทย ในฐานะสมาชิกรัฐสภา วันนี้ ผม
จะขออภิปราย การแก้ไขรัฐธรรมนูญ สองร้อยหกสิบ นะครับ
โดยที่ให้มีการตั้งสสรนะครับ โดยที่มีเหตุ
ผลและความจำเป็นนะครับ ที่จะต้อง แก้ไขนะครับอยู่
ประมาณเจ็ดข้อนะครับ สามข้อแรกนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับ
นี้นะครับ ไม่เป็นประชาธิปไตยด้วยเหตุผลสามประการ
นะครับ ข้อที่หนึ่งก็คือไม่ใช่ของประชาชนข้อที่สอง
ก็ไม่ใช่โดยประชาชนและข้อที่สามก็ไม่ได้เพื่อ
ประชาชน แต่จะเป็นของของใครโดยใครและเพื่อใครนั้น
ก็คงไม่ต้องให้ผมอธิบาย เพราะเราพูดเรื่องนี้มา ปี
กว่าแล้วนะครับ ในเหตุผลที่เราต้องการที่จะแก้ไข
ประการที่สาม สุดท้ายนะครับ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ คือไม่
ควีนไม่แฟร์และไม่มีสปริต คำว่าไม่ควีนก็คือ
ไม่สะอาด เหตุผลเพราะว่าอะไรครับ ในการร่างรัฐธรรมนูญ
นั้น มีข้อพิสดารข้อกฎหมายมากมาย แล้วร่างขณะที่
มีกฎหมายพิเศษ เปรียบเสมือนกับ พายเรือตอนขณะน้ำ
ขึ้น นะครับ ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไรเพราะอยู่ในช่วงที่
รัฐบาลคอสชยึดอำนาจอยู่ แต่ว่าหลังจากที่น้ำ
รถ ต่อมันผุดครับ พายทางไหนก็ไปไม่ได้นะครับ ย้อนแย้ง
สับสนนะครับ ฉะนั้นรัฐธรรมนูญนี้จึงถือว่า เป็นรัฐ
ใช้ไม่ได้ ในการตีความข้อกฎหมาย คนที่อ่านภาษา
กฎหมายได้ ก็สามารถที่เขาตีความได้ครับแต่ว่า
มันไม่เป็นตามนิติรัฐ นิติธรรม
มันเป็นไปตามนิติกร ที่จะคอยชี้นำ
ให้เป็นไปตามที่ตัวเองต้องการ
ฉะนั้นรัฐธรรมนูญนี้จึงถือว่าใช้ไม่ได้ครับ ถือว่าไม่สะอาด
อันที่สองก็คือ รัฐธรรมนูญฉบับนี้ ไม่แฟร์
ก็คือไม่ยุติธรรม เหตุผลก็เพราะว่า
ในการที่จะลงประชามติ อีกฝ่ายหนึ่งสามารถที่จะ
รณรงค์ได้นะครับมีทั้งครูคุณครูครูกอครูขอครูคอ
แต่อีกฝ่ายหนึ่ง ชี้แจงก็โดนคดีไปมากมาย
อันนี้คือความไม่มีความยุติธรรม
ฉะนั้น ในการที่อ้างว่าประชามติรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ผ่านการทำประชามติ ท่านจะอ้างเลยครับ
มันไม่เป็นสุภาพบุรุษ ถ้าหากเราได้แก้ไข
ให้เป็นตามที่ หลัก นานายประเทศ
มีตัวแทนของประชาชนจากสสล อย่างแท้จริง
อันนี้ ทุกคนที่มีน้ำใจความเป็นธรรม ก็คงจะรับได้นะครับ
ด้วยเหตุผลข้อที่สามนะครับก็คือ ไม่มีสปิริต
ก็คือไม่มีน้ำใจนักกีฬา ทุกครั้งที่รัฐบาล
ทหาร ที่ทหารยึดอำนาจของพี่น้องประชาชน จากการเลือกตั้ง
แล้วก็ต้องนิรโทษนิรโทษกรรมตัวเอง มีใครบ้างครับ
ยอมรับ ว่า ตัวเองถูกยึดอำนาจแล้ว
ถ้าตรงกันข้ามนะครับ แล้วมี

ตรวจสอบทำไมไม่ใช้กฎหมายปกติ นะครับใจร้อนอะไรที่จะไปตั้งและ
ใครจะยอมรับนะครับ ด้วยเหตุนี้บางครั้ง คนที่ถูกกล่าวหานะครับ
อาจจะทำผิดก็ได้ กลับไปเป็นการประทับความชอบธรรม
ในความไม่เป็นธรรมให้กับคนที่โดนรัฐประหาร ถึงเกิดความไม่ยุติธรรม
เรียกร้องต่างๆเกิดก่อให้เกิดปัญหาเรื่อยมานะครับ
ประการ ที่เจ็ดนะครับ ก็คือเรื่องของ รัฐธรรมนูญฉบับนี้
ก่อให้เกิดความขัดแย้ง ซึ่งเห็นอยู่แล้วนะครับ
ที่ผ่านมาและผ่านมาสดๆก็เพราะด้วยเหตุผลที่กล่าวมาว่า
การไม่ยอมรับในสิ่งที่เกิดขึ้นหลายท่านอภิปรายไปแล้ว

ในการที่จะให้เป็นของประชาธิปไตยจริงจากภาคประชาชน
ในจุดนี้ก่อให้เกิดความขัดแย้ง
ทุกคนก็ไม่ยอมรับว่าการร่างรัฐธรรมนูญฉบับ สองพันห้าร้อยหกสิบ นั้น
ไม่ได้มาบนสถานการณ์ที่ เป็นปกติเราอยากจะ ลดความขัดแย้งตรงนี้
โดยการเริ่มต้นใหม่ การมีสตรเริ่ม ร่าง
จากภาคประชาชน ตามแล้วแต่นะครับที่ว่า
ให้สิทธิ์ของตัวแทนประชาชนร่างในกรอบของ
หลักวิชาการหลักของข้อกฎหมายที่ เหมือน ที่ประเทศเขาเจริญแล้วนะครับ
ผมอันสุดท้ายก็คือเรื่องของ ความขัดแย้ง
ซึ่งก่อให้เกิดจากรัฐธรรมนูญฉบับนี้ เป็นข้อหนึ่งที่จะเป็น
ท่อนฟืนที่จะถอนออก ถ้าเราแก้ไข
รับหลักการ อย่างความจริงใจ ก็จะเป็นจุดหนึ่งที่จะลดความขัดแย้ง
ท่านประธานที่เคารพ ในการ ลดความขัดแย้งนั้น
ทุกฝ่าย จะด้วยถ้อยคำหรือการกระทำ

และแก้ปัญหา ด้วยสันติวิธีนั้น มันมีหลักการ ก็คือการเจรจา การใช้ความรุนแรง
การใช้ปลายกระบอกปืนแก้ปัญหามันไม่ใช่การแก้ปัญหาใน ความขัดแย้งทั้ง
ต่างประเทศและในประเทศที่ผ่านมาไม่เคยประสบความสำเร็จ มันต้องต้อง
ผ่านปากคนเจรจาอย่างความจริงใจ หลักของการเจรจานะครับท่านประธาน ก็คือ
หลักของการเจรจาก็คือหนึ่ง ไม่มีใครที่ เมื่อได้เปรียบก็อย่าบีบ
คั้นอีกฝ่ายหนึ่งถึงทางตัน หรือจน ตอกหรือไม่มีทางทางที่ยืน อันที่สองก็คือ
ไม่มีใครได้ได้และเสียทั้งหมด บางข้อที่มีคน เห็นแย้ง จำนวนมาก
ถ้าเราจะเอาให้ได้ แต่ละฝ่ายเอาให้ได้ มันก็ถือว่าเราเป็นเผด็จการซะเอง ดังนั้นผมเป็นทางออกทางหนึ่ง ที่ผมอยากจะฝาก ถึง พี่น้อง ทุกคนที่เรียกร้องนะครับว่า
จะต้องไม่ใช้ความรุนแรงอย่างที่เกิดขึ้น
ซึ่งความขัดแย้งนั้นถ้าแก้ปัญหาไม่ถูกต้อง มันก็จะก่อให้เกิดพัฒ
เมื่อเกิดสงครามแล้วจะไม่มีผิดมีถูกนะครับ ผมจึงอยากจะฝากข้อคิดไว้ สุดท้ายนะครับ การแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้จะผ่านได้ มันมีเงื่อนไขไว้ว่า จะต้องมี
วอย่างน้อยหนึ่งในสามก็คือแปดสิบสี่คน
ผมเข้าใจครับท่านที่เป็นสว ทุกคนเป็นคนดีครับ
มีประสบการณ์ มีหน้าที่การงานประสบความสำเร็จ
มีทั้งความรู้ความสามารถมีภูมิรู้ภูมิธรรม
บางท่านก็เป็นครูบาอาจารย์ ซึ่งในนั้นก็เป็นคุณครูผมด้วย
สอนตั้งแต่ปกสปริญญาตรีและปริญญาโท
แต่ว่าด้วยสถานการณ์ทุกวันนี้
ในสภาแห่งนี้มันวัดกันที่ เสียงข้างมาก
ส่วนความถูกต้องชอบทำมันอยู่ที่หลักการเหตุผล
จากที่ได้ฟังมาทั้งหมด ที่ได้อภิปรายไปแล้วนะครับ
ถ้าท่านจะเอาชนะ ด้วย มือที่เสียงข้างมากก็ได้
แต่ว่าด้วยหลักการเหตุผลที่ปัจจุบันนี้
เราต้องการที่จะให้บ้านเมืองของเรา เดินไปด้วย ความเรียบร้อย เสียสละ
ผมก็คิดว่าในการตัดสินใจ ที่จะลงมติในวันพรุ่งนี้นั้น
วันนี้ม็อบก็บอกว่าไม่มาตรงนี้แล้ว ผมก็ดีใจนะครับ
ผมอยากจะให้ท่านที่เป็นสมาชิกรัฐสภาทุกคน
ได้ตัดสินใจบนอคติสี่ คือไม่มีอคติสี่นะครับ

ปราศจากความลำเอียงเพราะความชอบ
อันที่สองก็คือลำเอียงจากเพราะความโกรธ
อันที่สามก็คือลำเอียง ไม่ลำเอียงเพราะความโง่
และที่สี่ก็คือลำเอียงเพราะความกลัว
ในเมื่อท่านได้ใช้เหตุและผล ในการที่จะรับหรือไม่รับ
ผมคิดว่า พี่น้องประชาชนก็คงจะเป็นผู้ตัดสิน
ว่าท่านคิดผิดหรือคิดถูกขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ ขอแก้ตัวเลขนิดหนึ่งนะครับ